ก็กลายเป็นว่าท่านผู้ว่าชื่นชอบ มาก ท่านชอบ มาก

ใครมาอะไรมาก็จะสั่งตลอดจนกระทั่งทุกคนติดหมด
ก็เลยให้เกียรติท่านว่ามีกรอบผู้ว่า
ก็เลยแบบนึกอยากจะทำอะไรที่แบบให้คนเข้าถึงง่าย
ก็เลยเอาก๋วยเตี๋ยวเป็ดของสูตรที่บ้านมา
มาลองทำดูซิว่า ว่ามันโอเคไหม

ตัวนี้คือจริงแพงเพราะว่าในการหาครับ ครับ
เขาจะใช้สุนัขในการหา
สุนัขที่เอามาหาเนี่ยจะมีราคาแพง
เพราะว่าต้องฝึกยากเพื่อในการดมกลิ่นทัฟเฟิล

เส้นเป็นเรื่องทั่วประเทศไทยทุกคนจ้า

ก็ถึงเวลาที่เราจะต้องออกเดินทาง
หาความรู้ของเมนูเส้นอนาชาติกันอีกเช่นเคย
โดยจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะที่เราได้พาคุณผู้ชม
ไปเรียนดูเรื่องราวของเมนูเส้นอนาชาติ
ที่พาไปพบกับก๋วยเตี๋ยวไก่น้ำใสสูตรเก่าแก่ สี่สิบ ปี
ต่อด้วยมิโซราเมนที่สร้างสรรค์ด้วยมิโซะชั้นดี
ปิดท้ายด้วยก๋วยเตี๋ยวเมืองเว้ก๋วยเตี๋ยวพื้นเมืองทางตอนใต้ของประเทศเวียดนาม
และเราก็ยังคงปฏิบัติภารกิจกันต่อค่ะ
ซึ่งจุดหมายปลายทางของเราในวันนี้ก็อยู่ที่อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์
จากบ้านย่านบางนาเดินทางไปหัวหิน อาจจะติดขัดที่การจราจรคับข้าง และมีบางจุดที่กำลังมีการซ่อมบำรุงอยู่ด้วย
เรียกว่าการเดินทางวันนี้มีอุปสรรคไม่น้อยเลยล่ะค่ะ แต่ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยไม่ใช่ปัญหาของนักเล่าเส้นคนเก่งอย่างคุณน็อตเลยนะคะ
ต่อให้ต้องเดินทางใกล้ๆหรือต้องติดอยู่บนท้องถนนนานแค่ไหนก็สบาย
เพราะรถคู่ใจคันนี้ประหยัดน้ำมันสูงสุดถึง ยี่สิบสามจุดแปด กิโลเมตรต่อลิตร แล้วก็ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมอีกด้วย
เพราะปล่อยค่าคาร์บอนไดออกไซด์ที่ต่ำที่สุดเพียง เก้าสิบเก้า กรัมต่อกิโลเมตรเท่านั้น ขับคันนี้แล้วสบายใจสบายกระเป๋าแบบนี้จะให้ไปไกลกว่านี้ก็ยังไหวใช่ไหมล่ะคะคุณน็อต
ส่วนเมนูเส้นอนาชาติที่อำเภอหัวหินในวันนี้นะคะ คุณผู้ชมก็จะได้พบกับเมนูหมี่กรอบผู้ว่า จากร้านอยู่เย็น
ก๋วยเตี๋ยวเป็ดตุ๋นร้านรัตมาเจ้าดังขายดี และปิดท้ายกับเมนูอน
แต่ละเมนูในวันนี้เนี่ยมันช่างยั่วน้ำลายซะจริงๆ เอาเป็นว่าไปเริ่ม on tour กับเมนูเส้นจานแรกกันเลยดีกว่าจ้า
สวัสดีครับเที่ยงตรงวันเสาร์แบบนี้นะครับพบกับผมวาริสเฟื่องรมในรายการเล่าเส้นเป็นเรื่องออนทัวร์
รายการที่พาคุณผู้ชมไปค้นหาเรื่องราวและที่มาที่ไปของเมนูเส้นอนาชาติทั่วประเทศไทยครับ
วันนี้นะครับเรากลับมาออนทัวร์กันอีกครั้งที่อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์แห่งนี้นะครับผม
เราจะ on tour กันแบบชิลๆครับ ตามหาร้านเมนูเส้นนานาชาติที่อำเภอหัวหินแบบนี้นะครับ
เพื่อให้คุณผู้ชมเนี่ยเก็บไว้เป็นลายแทงเผื่อครั้งหน้าคุณผู้ชมมาเที่ยวที่อำเภอหัวหิน
จะได้มาทานตามร้านที่เราได้ไปแนะนำในวันนี้นะครับ
เพราะฉะนั้นอย่ารอช้าตามผมไปชิวกันที่อำเภอหัวหินพร้อมกันเลยครับ
เริ่มต้นออนทัวร์ที่ร้านแรกนะครับร้านที่อยู่คู่กับชาว
หินมายาวนานกว่า สิบสอง ปี นั่นก็คือร้านอยู่เย็นการ์เด้นครับ
ร้านนี้นะครับมีเมนูขึ้นชื่อครับที่เรียกว่าแขกที่มาทุกโต๊ะเนี่ย
จะต้องสั่งกันเลยทีเดียวนั่นก็คือเมนูหมี่กรอบผู้ว่าครับ
สูตรของเมนูหมี่กรอบผู้ว่าเนี่ยนะครับได้สืบทอดรุ่นต่อรุ่นเนี่ย
ยาวนานแล้วครับเรื่องราวของเมนูนี้จะเป็นอย่างไร
เดี๋ยวตามผมไปสืบสาวราวเส้นพร้อมกันเลยครับ
สวัสดีครับคุณยายอุตสาครับ สวัสดีค่ะ

แต่ยายเนี่ยดูแลมาโดยตลอด แต่เดิมเนี่ยร้านเนี่ยอยู่ที่ หัวหินซอยห้าสิบ

แต่เผอิญวันนั้นท่านผู้ว่า

แล้วท่านก็บอกบอกว่า

ไม่แน่ใจอะว่าจะถูกใจท่านไหม
เป็นสูตรโบราณโบราณเลยที่สืบทอดกันมาหลายรุ่นแล้วใช่ไหมครับผม ไอ้หมี่กรอบผู้ว่าแบบโบราณเนี่ยมัน ค่ะของปู่ย่าตาทวดเลย ค่ะ
มันแตกต่างกับหมี่กรอบปัจจุบันยังไงครับ

แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือส้มซ่า
แต่ขอยอมรับเลยว่าของเราเนี่ยไม่ครบ

ชอบมากเลยแล้วท่านก็เพื่อนท่านมาใครมาอะไรมาก็จะสั่งตลอด
จนกระทั่งทุกคนติดหมดก็เลยให้เกียรติท่านว่ามีกรอบผู้ว่า
หากเอ่ยถึงส้มซ่าคนรุ่นใหม่อาจจะไม่ค่อยรู้จักกันแล้วล่ะค่ะ
เพราะว่านี่เป็นพืชผักสวนครัวที่ในสมัยนี้อาจจะหายากสักหน่อย
โดยส้มซ่าที่ว่านี้นะคะจะมีเปลือกหนา เนื้อในคล้ายส้มโอรสชาติเปรี้ยว
ซึ่งในสมัยก่อนคุณย่าคุณยายเรามักจะนำมาประกอบอาหารอย่างเช่น
ส้มซ่านำไปทำหมูแนมปลาแนมและใส่ในหมี่กรอบโบราณ
ส่วนตัวน้ำของส้มซ่าก็ใส่เพื่อเพิ่มรสชาติเปรี้ยวในอาหารแทนมะนาว

บุกเข้ามาดูวิธีการทำหมี่กรอบผู้ว่านะครับ พี่คนนี้คือใคร อ่าหัวหน้าคุกใหญ่เลยค่ะ ควบคุมในครัวทั้งหมดเลย ชื่อคุณทวี นามสกุลสุขกล้า ชื่ออะไร คุณทวีนะฮะ สวัสดีครับพี่ทวีครับเอาละครับพี่ทวีครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าส่วนผสมของหมี่กรอบผู้
ตัวนี้ค่ะนี่นะทอดหมี่กรอบหมี่กรอบค่ะ.
คือก่อนทอดก็ต้องไปพรมน้ำ

มีแห้งทั่วไปอย่างพวกที่เขาขายในตลาด

ไม่งั้นมีมันจะคล้ายๆว่าเกินเหมือนกระด้าง
แล้วมันก็ฟูเกินไปต้องเอาแบบพอดีหมาด
ก็ตั้งน้ำมันให้ร้อน

ช่วงที่พักอันนี้เราก็เตรียมเครื่องปรุง
เครื่องต่างที่เราต้องมาปรุงในหมี่กรอบอัน

ความอร่อยของเมนูหมี่กรอบผู้ว่าสูตรโบราณนะคะ

เพราะต้องมีครบสามรสเปรี้ยวหวานเค็ม
ซึ่งสูตรและขั้นตอนการทำน้ำซอสนี้นะจ๊ะ
ก็จะประกอบไปด้วยน้ำมะนาวสามช้อนโต๊ะ

และตามด้วยน้ำตาลหกช้อนโต๊ะค่ะ
จากนั้นนะคะผัดซอสให้เข้ากัน
โดยใช้เวลาประมาณ สิบห้า นาที
จนได้น้ำซอสที่มีความเหนียวข้น

เทคนิคสำคัญเลยก็คือห้ามเปิดไฟแรงโดยเด็ดขาดนะคะ

ไม่อย่างนั้นเนี่ยซอสอาจจะไหม้เอาซะก่อน
ที่จะได้ชิมริมรสความอร่อย
ง่ายแค่นี้ทำตามได้ไม่ยากเลยใช่ไหมล่ะคะคุณผู้ชม
เอาล่ะถึงขั้นตอนวิธีการทำแล้ว ค่ะ

อันนี้ไม่ไม่ร้อนมากนะคะ
เพราะว่าถ้าร้อนมากมันจะไหม้

พอสุกแล้วหนูก็มาใส่

กุ้งนะคะ ค่ะ กุ้งลงไป
กุ้ง ไก่

ให้เนื้อไก่กับกุ้งนี้สุกก่อน ครับ
เราก็เอาไข่ลงตาม
ไข่ลงตาม พอไข่เนื้อสัตว์สุกพร้อมเราก็ลงด้วยตัวน้ำซอสที่เราเตรียมไว้
ลงน้ำซอสเลยอันนี้ เหนียวแล้ว นี่ก็เหนียว ได้เลื้อยได้พร้อมที่จะใส่เส้นแล้วค่ะ จ้ะ
ทีนี้เราก็ใส่เส้นหมี่กรอบลงไป แล้วก็คลุกเคล้าตัวน้ำซอสกับตัวหมี่กรอบเนี่ยให้เข้ากัน
ค่ะเข้า กัน ดีแล้วก็ เราก็เตรียมเครื่องโรยหน้าเลยค่ะ ให้เข้าไปอยู่ ในเนื้อเลยโอ้โหทั้งเรื่องราวและวิธีการทำเมนูหมี่กรอบ
ผู้ว่าเนี่ยไม่ได้ง่ายอย่างที่คิดเลยนะคะคุณผู้ชม ต้องอาศัยความชำนาญล้วนๆเลย
เพราะถ้าผัดไม่ดีเส้นก็จะฟู และน้ำซอสก็จะไหม้อีกด้วย ว่าแต่ตอนเนี้ย
ขอพักดูสิ่งที่น่าสนใจสักครู่และช่วงหน้ากลับมาลิ้มรสชาติหมี่กรอบ
ผู้ว่าพร้อมกันทั่วประเทศไทย ว่าจะอร่อยสมคำร่ำลืออย่างที่เขาว่าหรือเปล่า